ผมว่าถึงยังไงก็ตามนะครับ เราต้องกลับมาดูปากท้องประชาชนเรื่องสินค้าเกษตรนะฮะ
อันนี้ ข้าวมันยางปาล์มอ้อยข้าวโพด นะพวกนี้มันเป็นตัวที่เกี่ยว
ผมท่องเป็นกรอนได้เลยนะฮะถามว่าข้าวเป็นไงฮะ
ผมเห็นก็เข้าใจนโยบายแต่ละพรรคไม่เหมือนกันประกันราคาก็ดีจำนำก็ดี

เพราะครั้งที่แล้วตอนผมทำราคาข้าวเปลือกเนี่ยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์

แล้วแพงกว่าทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทตอนนั้น
วิธีการของผมก็คือผมออกไปหาตลาด
ที่ไหนที่คนกินข้าวผมจะวิ่งไปหา
แต่ในที่สุดผมไม่เอาข้าวในสต๊อกของรัฐมาขายแข่ง
ผมให้คนเนี่ยวิ่งไปซื้อข้าวที่ชาวนา
อันนี้คือข้าวนะฮะในขณะเดียวกันมันสำปะหลังฮะ
มันสำปะหลังปาล์มกับอ้อยสามตัวเนี่ยอยากจะบอกชัดนะฮะ
สังเกตไหมครับทำไมเราพูดถึงเรื่องลดราคาน้ำมันลงมา

คราวนี้คนอาจจะไม่เข้าใจอันนี้เขาอธิบายได้ผมก็อธิบายได้เหมือนกันนะฮะ
น้ำมันดีเซลเนี่ยปัจจุบันเราใช้อยู่เท่าไหร่

รถพลิกอัพรถดีเซลทุกคนใช้ได้หมด
แต่คราวนี้มันเกี่ยวมันเกี่ยวยังไงมันก็เกี่ยวฮะ
เชื่อไหมฮะทันทีปาล์มน้ำมันจะขาดตลาดทันทีฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อของขาดตลาดราคาก็ต้องขึ้น
แต่คราวนี้กลับมาถึงเรื่องนะครับ
เรื่องน้ำมันดีเซลก็คืนความสุข
เรื่องงบประมาณให้คนสูงอายุจบไปเรื่องลดค่าไฟแต่คราวนี้สินค้าก็
มาหมดทุกตัวแล้วฮะนะฮะถ้าผมไม่ทำผมไม่สามารถจะมาพูดได้
บางทีวิธีพูดเนี่ยมันก็เหมือนกัน
เมื่อกี้อีกเรื่องหนึ่งข้อความที่ผมเห็นอยู่ในจอ
จะเลือกพักนั้นผมอยากขอพูดเป็นเป็นประโยคที่มันเป็นหัวใจจริงนะฮะ
คนหลายคนบอกไม่โกงฮะ ไม่โกงเนี่ย เพราะคุณไม่มีโอกาสหรือคุณไม่โกงจริงๆฮะ
แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่โกงแล้วคุณไปอยู่ในอำนาจแล้วคุณคุมเงินทั้งหมด
แล้วคุณไม่โกงถ้าอย่างนั้นผมยกย่อง
อันนี้ผมฝากประชาชนนะฮะคุณเลือกได้เลยคุณตัดสินใจได้เลยว่า
ใครโกงหรือไม่โกงอันนี้ต้องตัดสินใจกันให้ชัดอย่างนั้น

อันนี้ขอพูดอีกสองประโยคที่นโยบายใหม่
กระชับนะคะเพราะว่านี่คือรอบสุดท้ายของทุกคนแล้วนะคะ
เข้าใจครับผมจะพูดแค่สองสามนาทีเองนะอันแรกก่อนนะฮะ
เอาแค่สองประโยคได้ไหมฮะ ไม่ต้องประโยคเลย
อันนี้เขาพูดตั้งเยอะ อะ เชิญค่ะ
ผมจะพูดผมยังไม่มีโอกาสอธิบายนะ
เพราะฉะนั้นแคมเปญที่ผมยังไม่ได้เคยพูดที่ไหนเลยคือ
คือความสูงเด็กไทยนี่หนึ่งนะฮะ
ที่สองที่ผมไม่ได้พูดอีกเหมือนกันก็คือ
รถไฟสายวงแหวนรอบรอบกรุงเทพและปริมณฑล
สถานี ยี่สิบห้า ตึกฮะสามสิบ ชั้นฮะ
ให้คนมีที่อยู่ได้อีก สี่ล้านคนโดยประมาณในราคาถูกนะ
ผมยังไม่เคยพูดเลยแต่ไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมคงได้มาอีกนะครับ
ในวงเล็บเมื่อเขาเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาใช่ไหม
อย่าเชิญผมหลังยี่สิบสี่มีนานะครับ
ผมมีโอกาสผมจะมาพูดเรื่องใหม่ให้ฟังครับ
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ยังไงก็ตามขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับ
ปัญหาปากท้องต้องแก้

มันเป็นเงื่อนเวลาบังคับมันต้องไปด้วยกัน อืม